เรื่องราวของการเทศกัญชาติ
อย่างชูชกที่เราเคยได้ยินมานี่แหละ
งานนี้เขาก็มีจัดกันมาเพราะเขาสืบทอดกันมากว่าร้อยปีค่ะ

ถ้าใครตาดีก็จะคงพอสังเกตเห็นแหละ

ว่าในขบวนแห่เทศมหาชาติเนี่ย
มีตัวละครมีนักแสดงมีใครร่วมอยู่ในขบวนบ้างนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจสื่อสารประเพณีแห่กันเทศมหาชาติ

ชาวบ้านหนองกระเท้าเนี่ยเขาร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานขึ้นมานะคะ
เป็นการจัดแบบนี้ทุกปีค่ะ
ผู้ร่วมขบวนจะมีบางคนแต่งกายเป็นชูชก
แล้วต้องมีกัณหากับชาลีรวมถึงนางมัสซีด้วย
อ๋อต้องมาให้ครบแล้วอันนี้อะไรเนี่ยชูชกอะไรทำไมเล็กเก้ขนาดนี้ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วที่เห็นอยู่นี้เขาเรียกว่าผีฉู่ชกค่ะ
เขาจะนำจีวรพระสงฆ์สีเหลืองมาพันตัวให้เหมือนกับมัมมี่
แล้วก็สวมหน้ากากผีให้ดูน่ากลัวค่ะ
เดินขบวนพร้อมกับถืออะไรรู้ไหม ถืออะไร
ประหลัดขิก นะ ฮะ โอ้ไม่น่าล่ะโอ้โห

ระหว่างเดินไปก็ร้องรำทำเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนานนะคะ
ที่มาของผีชูชกเนี่ยชาวบ้านนะคะเขาบอกว่าการที่นำผ้าเหลือง
ที่ถือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาของพระสงฆ์มาแต่ง
ให้กับผีเนี่ยก็เป็นเหมือนกับการบอกกล่าวปู่ย่าตายาย
ให้มาขอขมาพระรัตนไตรก่อนที่จะแต่งตัวก่อนที่จะไปผุดไปเกิดก็ว่ากันไป
หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะต้องมีการทำพิธีให้พระสงฆ์เนี่ยปะพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้
ขบวนเขาก็จะแห่ไปรอบหมู่บ้านแหละค่ะแล้วก็จะนำกองผ้าป่ารวมถึงเครื่องกันเทศต่างๆไปถวายที่วัดหนองสองเท่า
เขาจะจัดงานกันในวันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ
ส่วนวัดหนองกระเท้าจะจัดในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเดียวกันเนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่
ไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าบ้านป่าศักดิ์ค่ะก็คือผู้ใหญ่โสพลบัวประทุมนะ
ผู้ใหญ่บอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยประเพณีเนี่ยเป็นการสืบสานและรักษาให้คงอยู่สืบทอดกันมานานกว่าร้อยปีแล้วค่ะ
โดยประเพณีนี้นะคะจะจัดขึ้นก่อนเทศกาลออกพรรษาประมาณหนึ่งสัปดาห์
ชาวบ้านเขาก็จะมาร่วมแรงร่วมใจแต่งตัวแล้วก็แต่งขบวนแห่เนี่ยให้สวยงามนะคะ
แล้วก็นำมาเดินทัวร์รอบหมู่บ้านชาวบ้านที่เขาชมอยู่เขาก็ได้คึกคักสนุกสนานแล้วก็ร่วมทำบุญไปด้
เท่าที่เห็นมันมีกองผ้าป่านี่ก็คือเป็นการร่วมทำบุญเอ๊ะช่วงนี้มันถึงเทศกาลแล้วนี่
ก็จะออกพรรษาไงคะ ออก พรรษาเขาก็จะมีการแบบร่วมกองกฐินอะไรอย่างเงี้ยกัน เออ อีกแป๊บเดียวครับ ค่ะ
ก็เป็นงานบุญนะช่วงนี้ก็จะเห็นประเพณีแปลกๆแบบนี้เยอะมากเลย